สาวขับรถส่งของเมื่อเจอเรื่องสยองขับอยู่ดี
ไม่รู้เลยว่าใต้ท้องรถเนี่ยมีศพลากมาหลายสิบกิโลเมตรครับ
ศพปริศนาอยู่ใต้ใต้รถก็คือใต้ท้องรถ
หมายเลขทะเบียนยอยักษ์ต่อเต่าสี่สามห้านครราชสีมา
มาเจอที่ไหนเจอแถวบ้านดอนกลางตำบล
สามกระทายอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
มาจากไหนนะมาจากนครราชศรีมา
แล้วไม่รู้อีท่าไหนมีศพอยู่ใต้ท้องรถ
คนขับรถส่งของคนนี้คือผู้หญิงฮะ
คุณนัทธนันบุญประจบอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ตำรวจภูทรสามกระทายประจวบเนี่ยก็มาตรวจสอบครับ

เพื่อนของคุณนัทธนันชื่อว่าวรากร
วรากรบอกขับรถส่งของเป็นส่งอาหารสัตว์
จากนครราชศรีมาปลายทางคือหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ระหว่างขับมาวรากรขับนำหน้าคุณนัทธนัน
วรากรเห็นแล้วมีร่างคนอยู่กลางถนน

หักหลบฮะหักหลบเลยไม่รู้เลยว่ารถเพื่อนที่ตามหลังมาเนี่ย
มีรถคันไหนชนบ้างซึ่งก็ไม่มีใครมาบอก
หรือมาโทรศัพท์คุยกันว่าชนหรือไม่ชน
แล้วมาทราบอีกทีคือมีเพื่อนคันอื่น

เพื่อนคันอื่นรีบแซงสองคันนี้มาเลย
แล้วส่งสัญญาณสยองว่ามีศพอยู่ใต้ท้องรถ

อยู่ดีมีศพปริศนาอยู่ใต้ท้องรถ

เข้าใจว่า สามถึงสี่ กิโลเมตรเป็นอย่างน้อย

ไม่มีร่องรอยการชนแต่ประการใด

ตรงนั้นก็ไม่มีร่องรอยการถูกเฉียวชนแต่ประการใด
เรื่องต้นจึงต้องมีการตรวจสอบอีกทีนะครับว่า
เหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้ไปตายจากไหน
แล้วมาตายอยู่หน้ารถตรงนี้ได้ยังไงนะฮะ
นี่คือเหตุการณ์สยองรถส่งของมาเจอศพใต้ท้องรถครับ